หลังจากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นำเสนอคลิปของชายคนหนึ่งที่ขับรถเบนซ์เปิดประทุนเข้ามาในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทำร้ายรปภ.ถึงขั้นสลบนะครับ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางล่าสุดครับตำรวจสพป่าตองสามารถควบคุมตัวชายที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
โดยรับสารภาพว่าไม่พอใจที่รปภไม่ยอมเปิดไม้กั้นทางออกให้ ติดตามจากรายงานครับ
คลิปเหตุการณ์ที่ชายขับรถเบนซ์เปิดประทุนกำลังทำร้ายร่างกายรปภของโรงแรมแห่งหนึ่งในหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
จนสลบไปกลางอากาศ ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้
ได้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง จนทำให้วันนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรป่าตอง
สามารถจับตัวนายชนะธรรมวิชัยอายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าของบาเบียในตลาดโอท็อปหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุได้พร้อมตรวจยึดปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก
ปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก
โดยนายชนะยอมจำนวนเนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพขณะที่นายชนะขับรถเบ้นเปิดประทุนและจอดลงมาทำร้ายร่างกายรปภจนสลบ
แล้วขับรถออกไปอย่างไม่สนใจใยดีได้อย่างชัดเจน จากการสอบสวนนายชนะให้การรับสารภาพว่า
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง โดยก่อนเกิดเหตุได้ขับรถไปส่งเพื่อนชาวต่างชาติที่โรงแรม
แต่ไม่ได้แลกบัตร เมื่อขับรถออกมารปภคนดังกล่าวไม่ยอมเปิดไม้กั้นประตูทางออกโรงแรมให้
จึงเกิดความไม่พอใจ โดยยังอยากที่จะขอโทษคู่กรณี และพร้อมชดใช้ค่าเสียหาย
รวมถึงยอมรับว่าขณะเกิดเหตุรู้สึกโมโหขาดสติ
เนื่องจากทำงานเยอะและพักผ่อนน้อย ประกอบกับดื่มสุรามาจึงทำให้ขาดสติ
สั่งการให้ตรวจสอบบาเบียของนายชนะ ว่าเอาปืนไปเก็บไว้ตามที่กล่าวอ้างหรือไม่
เพราะหากนำปืนไปเก็บไว้ในบาเบีย

ก็จะเข้าข่ายความผิดด้วย

ในการถือครองอาวุธปืนอย่างละเอียด
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายชนะสองข้อหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
และข่มขู่จนทำให้เกิดความกลัว
โดยเบื้องต้นได้ปล่อยตัวนายชนะกลับไป
สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของรอปภผู้โชคร้าย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ได้ชื่นชมการทำหน้าที่ในการตรวจบัตรอย่างเข้มงวด
ซึ่งถือเป็นมาตรการที่ดีในการคัดกรองบุคคล

เพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น
เนื่องจากป่าตองถือเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ในการก่อวินาศกรรมและอื่นมาโดยตลอด

ก็มีการหารือที่จะมอบเงินเยียวยาในภายหลังด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน